คุณผู้ชมคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้คนไทยทุกคนเตรียมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทุกคนอยู่แล้ว

เจเจกฤษณภูมิแล้วก็กัปตันชนลทรด้วยเหมือนกันนะ

ตื่นเต้นกับการทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยเข้าคูหากากบาทเลือกคนดีเข้าสภากันจังเลยนะ

สำหรับสองหนุ่มคนนี้โดยเจเจเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็เลยรู้สึกคึกคักเป็น

ใช่ส่วนกัปตันเองก็ขอเชิญชวนวัยรุ่นหัวใจไทยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะค่ะ

ว่าใครจะได้เป็น ค่ะก็อยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะคนรุ่นใหม่ไปใช้พลังกัน
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับว่า

เพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณอาจจะทำให้แบบ
ประเทศเปลี่ยนแปลงได้ ถูกต้องแล้ว ค่ะ สิทธิ์อยู่ในมือของคุณแล้ว และสิทธิ์ของคุณนั้นจะสามารถกำหนดอนาคตของประเทศชาติเราได้นะ คะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะวัน